พาลงใต้ไปที่สุราธานีครับมีรถกระบะเออรถบรรทุกนะ
จะเคลียร์กันคนที่อยู่ฝั่งรถบรรทุกเนี่ย
เดินถือมือถือไปเลยอย่างที่พี่ปุ้ยบอกเดี๋ยวนี้

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ถือมือถือไปถ่าย
ฟันเกือบโดนคุณผู้ชมฮะในคลิปเนี่ยคนถ่ายคลิปนะเข้ามากับรถบรรทุก
โชคดีโดนแค่มือถือเขาฮะคนถ่ายก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่หนุ่มหัวร้อนหลังฟันไปเสร็จขับรถหนีไปเลยฮะ
คลิปนี้ทางเพจห้องข่าวสุราธานีเอามาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นว่า
เดินเข้าไปว่าจะเคลียร์พวกใช้ดาบแทงสวนมา
ติดแฮชแท็กว่าเจ็บไหมละบาว
รูปรถเนี่ยทะเบียนชัดเลยนะอยู่ที่แอดมินอีกคน

หลังคลิปนี้เผยแพร่ไปชาวเน็ตส่วนใหญ่มาคอมเมนต์บอกว่า
โอ้โหก่อเหตุแบบนี้เข้าข่ายพยายามฆ่าเลยนะ
เออเรื่องนี้เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะตามต่อให้
จะตรวจสอบต่อไปว่าคนขับมิซูปาเจโร่เนี่ย